ดูพฤติกรรมของสองหนุ่มกันหน่อยเขา
เป็นเพื่อนกันครับแต่ว่านัดกันไปตะเวน

ได้ทรัพย์สินไปสามแสนบาทครับ

มาแล้วฮะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างนัดกันมาพร้อมอุปกรณ์งัดแงะ
มีทั้งค้อนเหล็กแฉลงตะเวนก่อเหตุไปยกตู้เติมเงินมือถือ
ขึ้นรถพ่วงข้างไปยกทั้งตู้นะนะฮะแล้วก็ออกไปก่อเหตุที่จังหวัดนครปฐม
เดือนเดียวยกไปเก้าตู้ฮะได้เงินไปสามแสนกว่าบาทตำรวจนครปฐมเนี่ย
นายสมรักศรีแสงงามอายุสิบแปดปีจับได้พร้อมของกลาง
นี่มาแล้วต้องขอเบอร์ภาพน้องคนนี้เพราะอายุเพียงสิบแปดปีเท่านั้น
นะฮะจับได้ก็มีทั้งรถพ่วงข้าง
มีทั้งเรื่องของตู้เติมเงินต่างนะฮะ
แล้วก็อุปกรณ์การงัดครบถ้วนเขาสารภาพ
ออกก่อเหตุจริงในพื้นที่ของนครปฐมนะฮะ
ดอนตูมแล้วก็เขตพื้นที่กำแพงแสนรวมเก้าครั้ง
พอพบตู้เติมเงินที่โล่งแจ้งหน่อยห่างจากบ้านคนหน่อย
ก็งัดแงะแล้วก็ยกตู้ใส่รถพ่วงข้างไปเลย
พอถึงที่เปียกทำยังไงทุบสิครับ
แล้วก็เอาเงินสดออกมาแบ่งคนละครึ่ง๕๐๕๐กันไป
แล้วก็นำไปใช้จ่ายนำไปซื้อยามาเสพติดยาทั้งคู่ครับ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องตั้งข้อหาเนี่ยนะคะ
ร่วมกันลักทรัพย์เวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะในการหลบหนี
แล้วอีกหนึ่งข้อหาคือไอ้เงินที่ได้เอาไปซื้อยาเสพติดใช่ไหม
ก็ต้องมีข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะคะ
ปัสสาวะด้วยนะครับค่ะอะคุณผู้ชมเรามาดูข้อความผมเห็น